ผู้ชมครับมันมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา น่าเศร้าจริงนะฮะ
เพราะว่าคนที่เป็นพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย
เครียดเรื่องหนี้สิน ตัดสินใจใช้มีดเนี่ย
ปาดคอลูกสองคนแล้วก็เมีย
เสียชีวิตสามศพในบ้าน
ความจริงเขาก็ใช้มีดเล่มเดียวกันแทงตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตายนะ
แต่บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับนี่คือที่เกิดเหตุนะฮะ
ตำรวจมาตรวจสอบนะครับตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา
ท้องที่สพบางแก้วนะครับ ในบ้านหลังนี้มีผู้เสียชีวิตอยู่สามศพนะครับ
บ้านพักในตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้นนะครับ ตอนที่มาถึงเนี่ยชั้นล่าง
หน้าประตูบ้านเจอผู้เสียชีวิตสองศพตรงนี้นะฮะเปิดเข้าไปก็เจอเลย
คือลูกชายคนเล็กของบ้านเป็นเด็กชายอายุเก้าขวบนะฮะ
สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะฮะอีกคนนึงนะครับก็คือ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเป็นแม่ของเด็กนะครับอายุสี่สิบห้าปี
ชื่อคุณวิพาพรนะครับส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อนายสานิท
อายุสี่สิบสามปีบาดเจ็บสาหัสนะครับเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เป็นพ่อแล้วก็สามีนะครับสภาพศพที่ชั้นล่างที่เจอเนี่ยนะฮะ
น้องวัยเก้าขวบกับแม่เนี่ยนะฮะมี บาดแผลถูกของมีคมปาดที่คอ
แล้วก็ตามร่างกายหลายแห่ง พอขึ้นไปตรวจสอบด้านบนนะครับ
ห้องนอนชั้นสองนะครับไปเจอศพเด็กชายวัยสิบสามปี
เป็นลูกชายคนโตของนายสานิท แล้วก็นางสาววิพาพร
น้องบีนะฮะก็ถูกของมีคมปาดเข้าที่ลำคอ
แล้วตามร่างกายก็มีบาดแผลอีกหลายสิบแผล ส่วนในห้องนอนนะฮะ
ยังเจอร่างของนายสานิทคนก่อเหตุนอนหงายอยู่ใช้มีดจับคอตัวเองอยู่บนเตียง
มีแผลฉีกขาดที่คอแล้วก็ข้อมือ บาดเจ็บสาหัส
ยังไม่เสียชีวิตนะครับ โดยมีมีดอิโต้เปื้อนเลือดที่นายสานิตใช้ก่อเหตุ
ทำร้ายลูกกับเมียจนเสียชีวิตแล้วก็ตัวเองเนี่ยตกอยู่ที่ข้างที่นอน
เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนคือมีดที่ใช้ก่อเหตุนี่นะฮะ
คนที่ รู้เหตุการณ์เนี่ยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
คือหัวหน้างานของนายสานิทหัวหน้างานของคนก่อเหตุนะครับ
ชื่อนางสาวถารินีนะครับเธอบอกว่าช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
สานิทเนี่ยโทรมาหาเธอ บอกว่าได้ฆ่าลูกกับเมียแล้ว
ตอนนั้นได้ยินนี่ตกใจมากรีบเดินทางมาที่บ้านของลูกน้องทันทีนะฮะ
คือนายสานิทพอมาถึงพบว่านายสานิทลงมือจริงนะครับ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ส่วนสาเหตุเชื่อว่าน่าจะเกิดจากปัญหาหนี้สิน
เพราะนายสานิทคนก่อเหตุเคยมาปรึกษา บอกว่าถูกกำลังจะถูกกรมบังคับคดีเนี่ยยึดบ้าน
ก็เลยแนะนำบอกว่าให้หาเงินมาใช้หนี้ก่อน ก็ ไปหาเงินมาใช้หนี้จนเหลือยอดไม่มากแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงที่หาเงินมาใช้หนี้ เพราะถูกกรมบังคับคดีกำลังจะยึดบ้านเนี่ย
ภรรยาของนายสานิท ก็ไปถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์หลอกอีกนะฮะ
จนต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากหลายที่เป็นเงินกว่าล้านเจ็ดเกือบสองล้าน
หนี้ตามทวงทุกวันเชื่อว่าคงเกิดความเครียดจากเรื่องหนี้สินนี่แหละ

น่าจะไปหาเงินที่จะขาดอีกนิดหน่อยเพื่อมาช่วยสามีเขานั่นแหละที่ว่าจะเอาเงินไปรวมกันแล้วไปเคลียร์เพราะว่าเขานัดกับพี่โก้ว่ากลางกลางเดือนหน้าจะไปเคลียร์ยอด
แต่เขามีทางออกอยู่แล้ว แต่ ดันมาเจอมีทางออกอยู่แล้วแต่ว่า มันค่ะ
มันขาดอยู่แค่นิดเดียว แล้วก็มาเจอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยหลอกเอาเงินไป
นะครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราหน้าบ้านหลังเกิดเหตุนี่นะฮะ
ตำรวจกั้นพื้นที่เอาไว้ มองเข้าไปในบ้านเนี่ย
มีจักรยานยนต์จอดอยู่คันหนึ่งนะครับ นี่คันนี้นะฮะ
ส่วนที่ประตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยตำรวจก็เอาเชือกมากั้นเอาไว้นะครับ
นอกจากจักรยานยนต์คันหนึ่งก็มีจักรยานอีกสองคันนะฮะ
ก็คาดว่าของลูกชายสองคน มีรองเท้าแตะคราบเลือดพื้นที่หน้าบ้านนะครับ
คุณจิรายุทธ์ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้นะครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาที ทางเข้าหมู่บ้าน กระบะสีขาวคันนี้นะครับ
คือของนายสานิทนะครับขับเข้ามาในหมู่บ้าน
จากข้อมูลเนี่ยนายสานิทก็ขับเข้ามา พร้อมกับภรรยานั่นแหละ
ขับเข้าไปในบ้านนะฮะ ก็จะมี ข้างหลังลักษณะเหมือนกับรถ
สองแถวส่งของอะไรพวกนี้ด้วยค่ะนะครับเหมือนกับเป็นหลังคานะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีหลังเข้าบ้านไปสองชั่วโมงนะครับ
นายสานิทพร้อมกับภรรยาขับรถ คันเดิมออกมานะฮะจากหมู่บ้านนะครับ
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายออกถนนหน้าหมู่บ้านไป แล้วกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที อันนี้ตอนที่ขาออกนะฮะ
คือตอนที่กลับเข้ามาอีกครั้งเนี่ยออกไปสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
เข้ามาก็สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีไม่กี่นาทีนะฮะ
เห็นด้านท้ายไหมครับกระบะท้ายที่มีหลังคา
เด็กนั่งอยู่สองคนเนี่ยคือลูกชายสองคนของนายสานิท
ค่ะ อ่าคาดว่าคงจะไปรับกลับมาจากโรงเรียนนะฮะ
ตอนที่นั่งผ่านป้อมยามก็มีการทักทายกับรอปภหน้าหมู่บ้าน
โดยการโบกมือทักทายกัน คุณจิรยุทธ์ก็เลยไปคุยกับ
ลุงรอปภหน้าหมู่บ้านนะครับ ลุงบุญช่วยนะ
อ่าลุงบุญช่วยก็บอกว่า ครอบครัวของนายสานิทเนี่ย
เวลาขับรถผ่านเข้าออกที่ป้อมหน้าหมู่บ้าน
จะจอดทักทายกันเป็นประจำอยู่แล้ว เมื่อวานนายสานิตขับรถเข้ามา
หลังไปรับลูกชายสองคน เจอกันก็ทักทายกันตามปกติ
นายสานิทก็พยักหน้าตอบรับ ส่วนลูกชายสองคนที่อยู่ท้ายกระบะ
ก็ยกมือสวัสดีทักทายลุงรอปภยังพูดแซวไปนะ
ลุงบุญช่วยแกบอกแกยังแซวเด็กสองคนไปบอก
เอ้าวันนี้ไม่ซื้อขนมมาฝากลุงเหรอ
เพราะปกติเด็กสองคนมักจะซื้อขนมมาฝากลุงอยู่บ่อย

ซึ่งลุงบุญช่วยแกบอกน่าเศร้าเหลือเกิน
นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกับครอบครัวนี้นะครับ
ด้วยความที่กระจกฝั่งคนขับค่อนข้างมืดด้วยตอนนั้นก็เลยไม่เห็นสีหน้าท่าทางของนายสานิต

แต่เด็กสองคนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
เพราะปกติเด็กทั้งสองคนเป็นเด็กที่ร่าเริงน่ารักอยู่แล้ว
ธรรมดาแล้วปกติเขาจะยิ้มส่งยิ้มให้อย่างเดียว
พอดีวันนั้นก็แบบเข้ามาก็เลยทักบอกว่าเอ้าวันนี้ไม่ได้ซื้อนมมาฝากลุงเหรอ

พ่อก็จะเป็นแบบกระจกจะมองไม่ค่อยชัด
แต่ว่าเด็กก็ปกติตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะอะไรหรืออะไร
เด็กไม่รู้แต่คราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดแบบนี้ไง
ท่านผู้ชมครับมีคนที่ ไปเจอ ศพของครอบครัวนี้
ในตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือนายนราเศรษฐ์โพคินนะครับ
คุณลุงนี่นะฮะลุงนราเศษนะครับ
แกบอกว่าแกได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้างานของสานิตคนก่อเหตุช่วงเที่ยงคืนกว่า
คือสานิทเขาโทรหาหัวหน้างานก่อนใช่ไหม

แล้วลุงนาราเศษบอกหัวหน้างานของสานิทเขาก็โทรมาบอกลุง
ลุงก็รีบเข้ามาดูก่อนเลย
คือคิดว่าอย่างน้อยน่าจะมาทันเผื่อจะมากล่อมให้สานิทเนี่ยไม่ทำร้ายตัวเอง
แต่พอมาถึงหน้าบ้านได้เรียกสานิทให้เปิดประตูไม่มีเสียงตอบรับ
โทรไปก็ไม่รับสายเลยตัดสินใจโทรเรียกตำรวจก่อนเลย
ตำรวจมาถึงก็ไม่มีเสียงตอบรับจากคนในบ้านนะครับ
ตัดสินใจตัดกุญแจหน้าบ้านกัน
พอไปถึงประตูกระจกหน้าบ้านใช้ไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปดูก่อน
เห็นร่างคนสองคนนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นหน้าบ้านชั้นล่าง
เลยต้องงัดประตูงัดกระจกเข้าไปนะฮะ
พอเข้าไปได้ภาพแรกที่เห็นเนี่ย ลุงนราเศษแกบอกว่า
ก็คือลูกชายคนเล็กวัยเก้าขวบ กับภรรยาของนายสานิท เสียชีวิตไปแล้ว
อยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน จากนั้นมองไปที่บันไดบ้านทางขึ้นชั้น
มีคราบเลือดเต็มไปหมด นี่นะฮะซึ่งตำรวจในสันนิษฐานว่า
แม่กับลูกเนี่ยที่มาอยู่ชั้นล่างอาจจะวิ่งหนีตายลงมาจากข้างบนนะครับ
พอขึ้นไปดูบนชั้นสองเนี่ยลูกชายคนโตอายุสิบสามขวบ
นอนเสียชีวิตอยู่บนชั้นสอง ส่วนนายสานิทคนเป็นพ่อ
ตอนนั้นก็ใช้มีดปาดคอแทงตัวเองไปแล้ว คงตั้งใจจะฆ่าตัวตายตามลูกกับเมีย
แต่ยังไม่ตายนอนหายใจรวยรินอยู่บนที่นอน
เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการยังสาหัส
ซึ่งครอบครัวนี้ลุงนราเศษบอกว่าย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้หลายปีแล้วปกตินิสัยดีมาก
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านหลังไหนเลย
เขาคงดิ้นออกมาเขาดิ้นจากข้างบนลงมาเพราะเลือดเต็มบ้าน

เขาเป็นคนที่ขยันไม่เที่ยวไม่กิน

แต่เงินไม่รู้หายไปไหน
ล่าสุดนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพวงจรปิดก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณเที่ยงเก้านาทีนะคะ
จะเห็นรถยนต์ฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำป้ายแดงคันนี้ค่ะ ครับ
เลี้ยวเข้ามาในซอยนะคะรถคันนี้เป็นรถของญาติของคนก่อเหตุ
ขับเข้ามาหาคนก่อเหตุที่บ้านนะคะ คนก่อเหตุก็คือนายสานิทนะคะ
คือก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันเนี่ยนายสานิตเขียนจดหมายด้วยดินสอ
ไปหาหลานสาวบอกว่าเครียดเรื่องหนี้สินอยากจะฆ่าตัวตายญาติญาติก็ไม่กล้าปล่อยไว้อยู่แค่ครอบครัวกันลำพังอะ
แวะเวียนกันมาหามาดูว่าเออเป็นยังไงมาให้กำลังใจกัน จากภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าตรงหน้าบ้านเนี่ย
จะมีคนลงมาจากรถฟอร์ดเอเวอเรสต์คันนี้สองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะคะ รถนี่ขับมาจอดแล้ว แล้วก็จะมีคนเดินลงมาจากรถ
ผู้หญิงเนี่ยแต่งชุดคล้ายคล้ายกับพยาบาลด้วยนะคะ ซึ่งพอลงมาเขาก็ตะโกนเรียกคนในบ้าน
แต่ก็ไม่มีใครออกมาจากบ้านเลย ทั้งคู่ก็นั่งอยู่ท้ายรถนะคะ
รอเจ้าของบ้านกลับมาบ้านเนี่ยนี่เห็นไหมผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีขาว
คล้ายคล้าย ชุดพยาบาล นี่ฝั่งผู้ชายก็ลงมาจากฝั่งคนขับรถ

เขาก็ตะโกนเรียกอะแต่ว่าไม่มีใครออกมาจากบ้านเลย อืม
เขาก็ไม่ได้กลับในทันทีนะคะเนี่ยเขาก็นั่งรออยู่ท้ายรถแบบเนี้ยค่ะ อ่า
จนกระทั่งเที่ยงสิบสี่นาทีค่ะสี่คนพ่อแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่หน้าบ้าน
นี่ สี่คนมากันครบเลยแล้วก็เนี่ยค่ะพูดคุยกันอยู่พักนึง
แล้วก็เข้าไปคุยกันในบ้านสักสามชั่วโมงได้เลยค่ะ
นี่ค่ะเด็กเนี่ยเหมือนจะเดินเข้าไปในบ้านก่อน
อ่านายสานิทก็ยังอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะคะ
ภรรยาก็เดินนำเข้าบ้านไปเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงที่สวมชุดคล้ายพยาบาล
ก็เดินตามเข้าไป ทั้งหมดเข้าไปคุยกันในบ้านอยู่สามชั่วโมงได้
บ่ายสองโมงห้าสิบสี่นาทีค่ะเห็นรถยนต์ฟอร์ดสีดำ
ที่มาเยี่ยมครอบครัวนายสานิทเนี่ยขับออกจากบ้านไป
ก็มีนายสานิทและภรรยาเดินมาส่งที่หน้าบ้านนะคะ ซึ่งฟอร์ดคันนี้ก็ขับออกมาจากบ้าน
แต่ว่าจอดนิ่งอยู่หน้าหมู่บ้านพักหนึ่ง ก่อนที่จะขับออกจากหมู่บ้านไปนะคะ
นี่ค่ะ ก็ค่อยๆขับออกจากหมู่บ้านไป
ทีนี้บ่ายสามโมงค่ะดูจังหวะนี้ก่อนแล้วกัน
กำลังจะขับออกจากหมู่บ้านไปนะคะ
บ่ายสามโมงค่ะหลังจากที่รถฟอร์ดออกไปแล้วเนี่ย
สี่คนพ่อแม่ลูกก็ออกจากหมู่บ้านไป
ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ขออภัยนั่งรถขับรถไป
รถกระบะที่มีหลังคา ขับรถกระบะออกไปใช่
คันที่อยู่ในวงจรปิดที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อกี้ นี้ ที่ ตอนเย็นลุงรปภเห็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ตอนที่ไปตอนนี้เขานั่งนั่งกันหมดเลยข้างหน้าสี่
ข้างหน้าหมดเลยสี่คนค่ะซึ่งเขาขับเข้าไป
เขาออกขับออกจากบ้านไปแล้วก็จะเห็นมีอีกจังหวะหนึ่งที่ขับเข้ามาในหมู่บ้านอีกรอบนึง
หลังจากที่ออกไปทำธุระกันมาแล้ว ขาไปเนี่ยทั้งสี่คนนั่งข้างหน้า
ครับแต่ว่าขากลับเด็กเด็กนั่งข้างหลังค่ะอ่า
เห็นไหมสองคนพี่น้องนั่งข้างหลังแล้วก็มีการพูดคุยทักทายกับนี่ไง
นี่ คุยทักทายกับลุงรอปภด้วย ก็เมื่อวานวันอาทิตย์คงจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม
ธุระใกล้ใกล้บ้าน จนกระทั่งห้าโมงสี่สิบนาทีนะคะ
วงจรปิดหน้าบ้านของนายสานิทอ่านี่เห็นไหมที่จังหวะทักทายกับลุงรปภ.
ครับ ที่ลุงบอกวันนี้ไม่ซื้อขนมมาฝากลุงบ้างเหรอ นี่นะคะเป็นภาพสองมุมเลย
ที่แบบมีการยื่นมือเอาไหนขนมอะ เพราะปกติจะซื้อมาฝากลุงบ่อย
ใช่ค่ะห้าโมงสี่สิบนาทีวงจรปิดหน้าบ้านนายสานิทนะคะ
จะเห็นสี่คนพ่อแม่ลูก กำลังเดินเข้าบ้านนี่ขับรถมาจอด
สองคนพี่น้องนั่งอยู่ท้ายรถใช่ไหมคะ ครับ
พอรถจอดสนิทหน้าบ้านเนี่ยสองคนก็กระโดดลงมาจากท้ายรถ
ส่วนพ่อกับแม่ก็เปิดประตูลงมาค่ะ
เด็กยังเอาลูกบาสกับลูกฟุตบอลลงมาเล่นด้วยนะคะ
เพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยเขาชอบเล่นฟุตบอลเล่นบาสกันหน้าบ้านเป็นประจำเลย
เขาก็เลยเล่นกันอยู่สองคนประมาณสักห้านาทีได้ค่ะ

นี่ค่ะเห็นไหม คนเล็กก็นี่เตะฟุตบอลอยู่

เล่นกันอยู่แป๊บนึงคนพี่ก็กระโดดตามลงมา
ส่วนสามีภรรยาก็เปิดประตูรถลงมานะคะ

นี่คือภาพสุดท้ายของทั้งสามคนที่ยังมีชีวิตอยู่

พอเขาเข้าไปในบ้านแล้วเขาก็ไม่มีใครเห็นอีกเลยใช่ไหม

จากกล้องวงจรปิดห้าโมงสี่สิบนาทีเดินเข้าบ้านไปใช่ไหมคะ

เที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีค่ะ
หัวหน้างานของนายสานิทโทรไปบอกชาวบ้านบอกว่า
นายสานิทโทรมาหาเขาว่าฆ่าลูกกับเมียแล้ว
ชาวบ้านก็เลยนี่ค่ะ
คือต้องเอาเหล็กเจียตัดประตูเลยอะค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วหัวหน้างานก็บอกว่า โทรไปก็ไม่รับสาย
พยายามมาดูเลยเปิดประตูเข้าไป

จังหวะที่จะเปิดก็โทรแจ้งตำรวจไปแล้วด้วยนะคะ

ที่ว่าเข้าไปแล้วก็ไปถึงประตูด้านในตัวบ้าน

คนเล็กคือนอนตายอยู่หน้าประตูบ้านค่ะ

ถัดไปคือลูกชาย อีกคนนึง สุดท้ายตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีมีรถของตำรวจมาตรงจุดเกิดเหตุนะคะ ก่อน
ที่จะมีการช่วยเหลือนายสานิท
เพราะว่านายสานิทเนี่ยก็พยายามจะฆ่าตัวตาย

ก็นำร่างนายสานิทเนี่ยขึ้นรถพยาบาลไปก่อน
แล้วก็นำร่างของภรรยา
แล้วก็ลูกทั้งสองคนออกมาจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะคะ
ที่ญาติญาติแวะเวียนกันมาหานายสานิท
เพราะว่าเขาเขียนจดหมายลาตายด้วยลายมือ

เนื้อความในจดหมายค่ะ

ถึงพ่อและเฮียก๊อกที่รักและเคารพ
ขอบคุณพ่อและเฮียที่เลี้ยงผมมา
ผมไม่สามารถดูแลครอบครัวไว้
และผมไม่อยากทิ้งอาเล็กและอาแลตต้าไว้ได้

ไม่มีใครถูกและผิดในการกระทำครั้งนี้
ผมและครอบครัวเป็นคนทำกันเอง

ขอเกิดเป็นพ่อเป็นพี่ชายแบบนี้ตลอดไป

ฝากบอกหลานให้ตั้งใจเรียนและทำงาน
อาขอโทษทุกคนด้วย
นี่ค่ะนี่คือจดหมายลาตายที่เขาเขียนเอาไว้
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะคุณกฤษดาค่ะ
เขาบอกว่าปกติสามีภรรยาคู่นี้น่ารัก
คือเป็นเพื่อนบ้านที่อัธยาศัยดีเลยแหละ

สามีทำงานบริษัทโลจิสติก
ภรรยาทำงานโรงงานผลิตนม
ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงหลักเลยเนี่ยนะคะก็คือว่า

แล้วอดีตนายจ้างหนีค่ะ อ่า
ตในจ้างหนีไปจอดรถทิ้งเอาไว้
นายสานิทก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องใช้หนี้แทน

ถึงขั้นมีหมายสารมาติดหน้าบ้าน
รวมดอกเบี้ยรวมทุกอย่างแล้วเนี่ย

คราวนี้แหละทำยังไงล่ะ
มันก็ต้องคืนเงินต้องใช้เงินคืน
ก็เริ่มมีการกู้เงินนอกระบบ

หัวหน้างานเนี่ยทิ้งไปแต่ว่าก็ทิ้งรถไว้นั่นแหละ

เพียงแต่ว่าราคารถกับราคาไฟแนนซ์กับดอกเบี้ยต่าง
มันอาจจะไม่พอกันหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
แล้วคุณมาให้ลูกน้องเซ็นค้ำไว้แล้วก็หนีไปเลย
และเขาบอกว่าหลังจากที่เป็นหนี้เรื่องนี้แล้วก็เพิ่งมารู้อีกว่า
ภรรยานายสานิทเนี่ยโดนแอปพลิเคชันเงินกู้หลอกโอนเงินไปอีก

ก็น่าจะเคร่งเครียดนะเคร่งเครียดรู้สึกว่าเคร่งเครียดอยู่

ไม่มีนะครับไม่มีเขาก็เป็นคนแฮปปี้ดีนะ
เขาก็ดูแล้วดูจากภายภายนอกก็ไม่มีปัญหา
มีปัญหาเรื่องค้ำประกันเงินกู้
กู้สัญญาที่แบบเท่าแก่เก่า
เขาไปสร้างหนี้ไว้แล้วก็เขาต้องไปรับผิดชอบ
ถ้ารถก็ให้เขายึดยึดไป

ก็ไปคุยกับเขาเพราะว่าเราไปเซ็นค้ำนะ

ที่ผ่านมาเขาเคยมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ถึงหน้า
อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีไม่มี
ผมเคยเห็นแต่หมายสารแต่ไม่เคยเห็นเท่านี้

เออว่ามันมันชุลมุนชุลเก
มันแบบไหนอะไรยังไงก้อนไหนเป็นก้อนไหนอะไรยังไงกันบ้าง
เพราะว่ามีหนี้ที่ไปเซ็นคำให้กับอดีตในจ้าง

เรื่องรถแล้วก็กู้หนี้นอกระบบกู้เท่าไหร่กู้กี่เจ้ามีกู้ในระบบไหม
แล้วบ้านจะโดนยึดมาจากฝั่งไหนเจ้าไหนอีก
มีเรื่องกรมบังคับคดีที่จะยึดบ้านใช่ไหม

ภรรยาไปกู้อะไรไปแอปออนไลน์โดนหลอกให้โอนเงินอะไรไปให้อีก
โอ้โหแต่หลายท่านก็บอกมาบอก สงสารเด็กเหลือเกิน

หรือแม้กระทั่งเมียของคนก่อเหตุใช่ไหม

พลโนตรีพันลบอาแรมล่าผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ให้ข้อมูลเรื่องหนี้สินของนายสานิทแบบนี้นะครับ
นายสานิทผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เริ่มต้นคือไปเซ็นค้ำประกันรถยนต์คันหนึ่ง

นะฮะปรากฏว่าคนนี้ก็หนีไปไม่จ่ายเงินค่ารถทิ้งแต่รถเอาไว้
แต่ไฟแนนซ์เนี่ยเขาส่งเรื่องฟ้องศาลให้กรมบังคับคดี
ยึดทรัพย์สิน ราคารถอยู่ที่ประมาณสี่แสนบาท
แต่รวมดอกเบี้ยแล้วยอดหนี้เนี่ยมันอยู่ที่แปดแสน
สงสัยตอนที่เอารถไปขับเนี่ยจะไม่เคยส่งเลย
ไม่รู้เอาไปขับกี่ปีนะพอไป ดาวน์รถผ่อนรถออกมา
ถึงเวลาหนีเลยทิ้งไว้แต่รถแต่ดอกเบี้ยมันทบไปนู่นแล้วไง
ใช่ค่ะ เอ่อราคารถสี่แสนแต่ดอกเบี้ยด้วยเนี่ย
ยอดหนี้คือแปดแสนนะฮะรถคันนี้
นายสานิทตั้งใจจะให้ยึดรถคันนี้นะฮะ
แต่ราคารถมันไม่เพียงพอกับราคาหนี้
คือมันต้องดูตามตลาดราคามือสองนะณปัจจุบันใช่ไหม อ่า ค่ะ
ก็เลยนำไปสู่การจ่อถูกยึดบ้านที่อาศัยอยู่นี่แหละ
บ้านหลังเกิดเหตุคือเขาก็ต้องร้องร้องไปเรื่องหาทรัพย์สินมา
ซึ่งมีบ้านคุณก็ต้องถ้าไม่มีเงินมาใช้หนี้
แม้ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณก็ต้องขายบ้าน
เพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้รถอะไรอย่างนี้นะครับ
ต่อมานายสานิทได้ขอไกล่เกลี่ยกับทางไฟแนนซ์นะครับ
ไกลเกลี่ยไปไกลเกลี่ยมาเนี่ยทำให้ยอดหนี้เนี่ย
เหลือเงินที่ต้องจ่ายเพื่อปิดหนี้สินทั้งหมด
เป็นจำนวนเงินราวสี่แสนเก้าถึงห้าแสนบาทนะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ตำรวจบอกว่าเอาละ
เหลือสี่แสนเก้าถึงห้าแสนเรื่องหนี้รถนะฮะ
ขณะเดียวกันภรรยาของผู้ก่อเหตุคือนางสาววิพาพร
ซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะที่สามีทำร้ายพร้อมกับลูกเนี่ย
ก็พยายามหาทางช่วยสามีนะครับก็ไปกู้มา
โดนหลอกฮะ คือโดนหลอกให้โอนเงินไปเนี่ยรวมเนี่ย
ล้านเจ็ดนะครับซึ่งเงินจำนวนนี้นะครับที่ทางนางสาววิพาพร
ถูกหลอกให้โอนไปก็คือทั้งเงินเก็บที่มีอยู่สี่แสน
รวมทั้งเงินที่ไปยืมคนอื่นคนใกล้ตัวมาด้วยค่ะโอ้โห
เมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานางสาววิพาพรเคยไปแจ้งความกับตำรวจสพบางแก้ว
ว่าถูกหลอกจากแอปกู้เงินเพราะมีความจำเป็นต้องกู้เงินหนึ่งแสนบาท
เอาไปช่วยปิดภาระหนี้สินของสามีคือนายสานิท
ก่อนจะถูกแอปพลิเคชันกู้เงินเนี่ยหลอกให้เธอโอนเงินเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมในการกู้เงินไปหนึ่งแสนบาท
นางสาววิพาพรก็โอนไปหลายครั้งครั้งหนึ่งหมื่นนึงมั่งห้าหมื่นบ้าง
รวมแล้วเนี่ยคือโอนไปโอนมาเนี่ยคุณอรัชพร ค่ะ
เป็นล้านเจ็ด เยอะมากอะค่ะ
คือ เข้าใจไหมคือ สามีเนี่ยเหลือหนี้ไฟแนนซ์เนี่ยเกือบห้าแสน
ใช่ไหมพอไปเคลียร์หลังจากที่เขาไม่งั้นเขาต้องยึดบ้านแล้วนะ
เพราะว่ายอดรถมันแปดแสนขายรถอะไรไปเนี่ยยึดไปเนี่ยมันยังไม่พอ
ค่ะ เหลือสี่แสนกว่าเกือบห้าแสน ระหว่างเนี้ย อ๋อ
ภรรยาเนี่ยคุณวิพาพรเนี่ย มีเงินเก็บสี่แสนนะ แต่คงมองว่าถ้าเกิดเอาไป ทุ่มตรงนั้นเนี่ยมันหมด ค่ะ
มันไม่เหลือเลยไง ไหนจะลูกไหนจะแบบโอ้โหต้องเลี้ยงดูเงินในชีวิตประจำวันอีก มันไม่เหลือ
เธอก็เลยไปเจอแอปกู้เงินออนไลน์
ก็คือตามแบบโอ้โหขั้นตอนของมันที่จะหลอกอะ
ต้องมีค่าทำเนี่ยโอนมาก่อนอยากได้เท่านี้

ค่ะ ไปเรื่อยเอามาก่อนเอามาก่อน

ไปปิดที่ว่าสามีถูกนายจ้างเก่าเซ็นค้ำเนี่ย
เอาไอ้สี่แสนของตัวเองเนี่ยโอนให้มันไป
หวังจะได้มา ไม่พอเราก็หวังว่าจะได้คืน
มันบอกให้โอนอีกโอนอีกไปยืมไปกู้อีกไปกู้มาอีกกู้มาอีกไปยืมนู่นยืมนี่คืนมา

แล้วก็ไปแจ้งความเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคม
ตำรวจบอกว่ากำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินอยู่นะครับ
ไอ้บัญชีที่คุณวิพาพรโอนไปให้เนี่ยไอ้แอปกู้เงินออนไลน์เนี่ย
มันเป็นบัญชีม้าหรือบัญชีใครเชื่อมโยงกับใครยังไงบ้าง
เดี๋ยวก็ต้องขยายผลไปทางนั้นต่อแต่ว่านายสานิทเนี่ย
คือผู้ก่อเหตุในคดีนี้ ทำร้ายลูกกับเมียจนเสียชีวิตสามศพ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นายสานิทตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะฮะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน ส่วนเรื่องการนำมาสอบสวนดำเนินคดีต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูอาการบาดเจ็บก่อนตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
พฤติการก็คือว่าก็ เขาเข้าไปในแอปนะครับ
แล้วก็ในแอปเนี่ยโฆษณาว่ามีการให้กู้เงินนะครับ
ก็ประมาณว่าเข้าไปเพื่อจะขอกู้เงินนะครับก็ทิ้งเวลาเพื่อจะให้มีการเอ่อ
อนุมัติเงินพออนุมัติเสร็จปุ๊บก็ให้มีการกรอก
ข้อความแล้วก็ให้มีการหลอกลวงนะครับ
อะไรต่างพวกนี้ก็ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับทีนี้นอกจากนี้เนี่ยมันมีอีก
ข้อพิรุษหนึ่งที่ทีมข่าวของเราเจอนะ อ่า ค่ะ
ก็คือประเด็นเรื่องของการไปเซ็นค้ำรถให้นายจ้างคนก่อน
คือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าหกปีก่อนนายสานิทไปเซ็นค้ำประกันรถให้กับบุคคลคนนึง
เขาบอกเป็นเพื่อนข้างบ้านค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
ว่าชื่อเอละกันอ่าคือผู้หญิงคนนี้เปิดบริษัทขนส่ง
สำนักงานอยู่ไหนรู้ไหมคะ อยู่ถัดจากบ้านนายสานิตไปแค่สองหลัง อยู่ไหนฮะ
หมู่บ้านเดียวกันเลยคือเดินถึงอะค่ะ ครั้งนั้นเนี่ยรู้มาว่านายสารนี่ค้ำประกันรถให้ผู้หญิงคนนี้แปดแสนบาท
คือด้วยความที่เคยทำงานด้วยกันสนิทกันก็เลยไว้ใจเซ็นคำให้
พอเซ็นค้ำให้ผ่านไปไม่นานผู้หญิงคนนี้หนีหายไปเลยค่ะ
หนี้รถก็ไม่จ่ายกลายเป็นนายสานิทที่เป็นผู้ค้ำเนี่ยต้องรับผิดชอบแทนทั้งหมด
ก็เลยต้องมีการไปพยายามกู้ยืมเงินนอกระบบพยายามหาเงินมาหมุนมาจ่ายหนี้
แล้วก็นำไปสู่การฆ่ายกครัวครั้งนี้ อยู่สำนักงานอยู่ห่างจากบ้านของนายสานิตไปสองหลังใช่ไหมคะ
ทีมข่าวเดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย อ่า
ทะเบียนสามกไก่ททหารเก้าแปดห้าศูนย์กรุงเทพคันนี้นะคะ ครับ
เจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงกับสามี รถคันนี้ถูกจอดอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งของฝ่ายหญิงค่ะ
ปกติรถคันนี้จะจอดไว้ที่บ้านไม่ขับออกไปไหนเลยนะคะ
แต่เมื่อวานเห็นบอกว่าประมาณสักเที่ยงสิบเอ็ดนาทีค่ะจะเห็นสามีของนางสาวเอเนี่ย
ขับรถคันนี้ออกจากซอยบ้านหลังเกิดเหตุที่จอดอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงอะค่ะ
นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเห็นไหม ขับออกไปแล้วไปจอดที่หน้าบ้านอีกหลังนึง
อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุถัดไปสองหลังค่ะ ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
นายจ้างของนายสานิทก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสภบางแก้ว
บอกว่าปมก่อเหตุก็คือน่าจะเป็นประเด็นเรื่องปัญหาหนี้สินนั่นแหละ
เพราะหลังจากที่นายสานิทมีประเด็นเรื่องบ้านที่จะถูกยึดต้องหาเงินมาจ่ายเกือบห้าแสนเนี่ย
นายสานิทก็อย่างที่พี่อุ๋ยเล่านะคะว่า ต้องหาเงินมาภรรยามีเงินเก็บแสนนึงก็จะกู้เพิ่มอีกหนึ่งแสน
รวมเป็นห้าแสนจะได้จ่ายหนี้แล้วจบจบปิดปิดไป ภรรยาก็อยากจะช่วยไง
เพราะมันคือปัญหาครอบครัวมันต้องร่วมด้วยช่วยกัน
มันขาดอีกหนึ่งแสนใช่ไหมเพราะมีอยู่สี่แสนแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ไปเจอแอปกู้เงินแต่ดันไปเจอแอปที่เป็นมิจฉาชีพ
หวังจะได้หนึ่งแสนสุดท้ายกลายเป็นหมดเงินเก็บตัวเองสี่แสน
แล้วก็ไปหยิบยืมไปกู้ไปยืมอะไรมาเนี่ย ล้านสาม
ซึ่งมีเจ้าหนี้หนึ่งในแปดรายขอเอารถยนต์ของนายสานิไปเป็นหลักประกันด้วย
ถ้านายสานิทเอาเงินมาคืนให้ได้ก็จะคืนรถกลับไป
มันก็เลยทับถมเครียดกันหนักไปเลยค่ะ
เขาเขียนจดหมายสั่งลาไว้แล้วโอเคเขียนไปโพสต์หลานเขาก็มาแล้วพี่ชายเขาก็มาเมื่อวันศุกร์โอเคเขาตัดสินใจ
แล้วเขาไม่ทำแบบนั้นเขาจะสู้ต่อ เขาบอกเขาจะสู้ต่อแต่ แต่ด้วยความกดดันกับเพื่อนร่วมงานเขาคงอยากได้เงินที่เขาเสียไปอะคืนมา ก็เลยมา บีบบังคับตัวน้องอย่างเงี้ยค่ะคืออันเนี้ยอัน เนี้ยคือ อืม แต่ตัวพี่ แก๊สเองได้มีการกู้ยืมเงินคนในบริษัทตัวเองไหมครับหรือมีแค่ทาง
ค่ะ ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าคือเขาตั้งใจที่เขาจะนั่นเสร็จแล้วค่ะไม่
ไม่พอจริงเขาก็จะหา ถึงที่สุดจริงที่เขาบอกค่ะ
มีท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามานะ
ว่าเอ๊ะทำไม สูญเงินไปล้านเจ็ดเนี่ยแล้วทำไมไม่ใช้หนี้รถ
ที่ว่ามีอยู่ห้าแสนคืออย่างนี้นะฮะเขามีหนี้รถอยู่ห้าแสน ค่ะ
เงินสดจริงเนี่ยเงินเก็บจริงเนี่ยมีอยู่สี่แสน
เท่ากับว่าภรรยาถ้าจะปิดหนี้ไฟแนนซ์รถให้กับสามีเนี่ย
มันขาดหนึ่งแสนเข้าใจ ไหม ทีนี้เขาก็เลยไปกู้แอปเงินกู้ออนไลน์เนี่ย ค่ะ
ต้องการเงินหนึ่งแสนอืมอ่าเพราะถ้าได้มาอีกหนึ่งแสนเนี่ย
เขาจะมีห้าแสน แล้วก็ไปปิดไฟแนนซ์ไอ้รถคันนี้เลย ค่ะ
ที่ว่าไปค้ำประกันให้กับนายจ้างเก่าเอาไว้
เขาไม่ได้มีล้านเจ็ดนะฮะเขามีแค่สี่แสนเขามีแค่สี่
เขาต้องการอีกหนึ่งแสนภรรยาต้องการอีกหนึ่งแสน
ให้สามีจัดการเรื่องรถคันนี้จะได้ไม่ต้องมาป้านเบิ้ล
จะถูกยึดอะไรพวกเนี้ย พอไปกู้มาเนี่ย
ไอ้แสนนึงที่เราต้องการเนี่ยมันบอกก่อนจะได้แสนนึงเนี่ย
คุณต้องโอนมาก่อนแสนนึงเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมก็ตาม
หลักค้ำประกันอะไร วิธีของไอ้พวกมิจฉาชีพไอ้พวกเนี้ย
ท่านผู้ชมต้องต้องเข้าใจว่าบางทีคนเราอยู่ในช่วงของมันมันมืดแปดด้านอะ ใช่
เธอก็โอนไปแสนหนึ่ง คือทำอะไรได้ก็ต้องทำอะ
โอนไปแสนนึงมีอยู่สี่แสนเหลือสามแสนแล้วนะ
ทีนี้พอพอมันก็เริ่มไม่ได้แล้ว มันยังไม่ได้อะ
ต้องอีกห้าหมื่นต้องอีกอะไรมันหมดไปเรื่อยเพราะว่าเขาก็อยากได้คืนเขาก็
หรือต่อให้สงสัยเสียรู้แล้วแต่มันมันบอกว่ามันจะได้จะได้ก็โอนโอน
จนสุดท้ายเนี่ยสี่แสนนี่หมดนะ ไปยืมมาอีกล้านสาม
ไปยืมคนแปดคนอีกล้านสามโอนให้พวกนี้หมดเลย
เท่ากับว่าเสียให้แอปเงินกู้ไปเนี่ยล้านเจ็ด ใช่
ส่วนตัวเองเนี่ยสี่แสนก็หมด และเป็นหนี้อีกล้านสาม

ในเจ้าหนี้หนึ่งในแปดรายเนี่ยเขาบอกว่างั้นเอารถคุณมาก่อน
ก็คือรถกระบะใช่ไหม อ่า มาเป็นหลักค้ำประกัน
ยังไม่มีเงินไม่ใช้หนี้ยังไม่มีเงินใช้หนี้ไม่เป็นไรเอารถกระบะมาก่อน
นี่แหละฮะทำให้ มันเกิดปัญหาขึ้นทันทีสำหรับ ตัวของคุณสานิ
คือเขาบอกเหมือนหลังชนฝาไปแล้วอะ
แต่ไอ้การแก้ปัญหาด้วยการที่ว่าคิดจะไปทั้งครอบครัวเนี่ย
มันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะใช่ไหมแต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านายจ้างที่มาให้ปากคำเมื่อสักครู่นี้เป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่นายจ้างเก่าที่ให้คุณสานิทมาเซ็นค้ำประกันให้นะ

เธอเป็นนายจ้างปัจจุบันที่มาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม

เพราะว่าตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนเนี่ยคุณสานิทเนี่ยโทรมาหานายจ้าง
คนนี้ ใช่ คนนี้นายจ้างปัจจุบันบอกผม ฆ่าลูกกับเมียแล้วนะ

นายจ้างปัจจุบันก็รีบโทรบอกคนแถวนั้นคนที่ใกล้บอกให้รีบมาดูรีบมาดู
มาถึงเรียกที่หน้าประตูบ้านแล้วไม่มีเสียงตอบรับโทรไปก็ไม่รับ
เขาเลย ตัดประตูรั้วหน้าบ้านแล้วเข้าไปดูแล้วถึงเจอศพกันไง

ทีนี้ประเด็นเรื่องของแอปมิจฉาชีพที่ภรรยาคุณสานิทไปโดนหลอกเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรบอกว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนมาคลี่คลายคดีที่สภบางแก้วตามล่าแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้แล้วนะคะ
เบื้องต้นบัญชีปลายทางมีการถอนเงินสดออกมาใช้
ภายในพื้นที่จังหวัดสะแก้วค่ะ
เลยคิดว่าแก๊งคอลเซนเตอร์แก๊งนี้หรือว่าแก๊งมิจฉาชีพเงินกู้นี้
น่าจะอยู่ฝั่งปลอยเป็ดซึ่งส่วนใหญ่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์อยู่แถวนั้นกันหมดนะคะ
ยืนยันว่าถ้าเจอผู้กระทำผิดอยู่ฝั่งเพื่อนบ้าน
ก็จะประสานขอเข้าจับกลุ่มดำเนินคดีให้ได้
เพราะการสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มาก
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ
ท่านผู้ชมครับมีพี่ชายของผู้ก่อเหตุคือพี่ชายของนายสานิทนะครับค่ะ
ชื่อคุณพิเชษนะครับอายุห้าสิบปี

บอกว่าเมื่อสองวันก่อนก่อนจะเกิดเหตุเกิดเหตุเมื่อวานใช่ไหม ค่ะ

วันก่อนคือยี่สิบห้าสิงหาคม เขาเข้าไปหาน้องชาย
ก็คือไปหาสานิทได้พูดคุยกันตามปกติ
น้องชายก็ได้พูดถึงเรื่องบ้านที่จะถูกยึด
แล้วก็เรื่องหนี้สินอื่นให้ฟังด้วย
ตอนนั้นน้องชายไม่ได้ดูเครียดมาก
บอกแค่ว่ากำลังพยายามหาเงินมาใช้หนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าปัญหาหนักในเรื่องนี้
มันน่าจะมาจากเนี่ยแหละฮะที่ว่าเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นไปเรื่อย

แต่ยืนยันว่านายสานิทน้องชาย ไม่มีประวัติเสพยาเสพติด
ไม่ดื่มสุราส่วนน้องสะพ้ายก็คือวิพาพร
เคยพูดคุยถึงปัญหาหนี้สินให้ฟังเหมือนกัน
น้องสะพ้ายบอกว่าพยายามหาเงินมาช่วยสามี
แต่กลับถูกหลอกจนหมดตัว
ไม่เคยทะเลาะเรื่องนี้กันด้วยซ้ำ
ส่วนวันนี้หลังจากให้ข้อมูลกับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวจะขอไปเยี่ยมน้องชายที่โรงพยาบาล
จากนั้นต้องไปติดต่อรับศพน้องสะพ้ายกับหลาน
ทั้งสองคน นำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกำแพงเพชร คาดว่า ร่าง
เนี่ยจะลำเลียงถึงกำแพงเพชรประมาณสามทุ่มคืนนี้
ตอนที่ว่ามันเกิดเรื่องเขาก็คุยไง แต่คราวนี้ก็มันมันยังไงมันไปไกลแล้วอย่างเงี้ย
ยังไม่ต้องเครียดเดี๋ยวเราค่อยช่วยกันไม่ต้องนั่นหรอกครับ
ค่ะน้องสะพ้ายบอกสาเหตุไหมคะว่าไปหลงเชื่อได้ยังไงแล้ว
ไปโอนเงินไปให้เขา
อืมน่าจะเกิดจากเรื่องที่น้องชายโดนบังคับคดีหรือเปล่าเพราะว่า
น้องน้องชายเองก็มีติดบัญชีอยู่สี่แสนก็คงจะหาวิธี
ช่วยแฟนช่วยกันนะครับก็หวังว่าอยากให้มันโดนคดียึดบ้างเนี่ย
แต่คราวนี้ก็คงจะไปพลาดนะครับ
ล่าสุดนะครับช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ รถที่ช่วยลำ
ยงศพของสามแม่ลูก นี่ฮะนำโดยพระครู จาบนะครับจากวัดหนาม
แดง รถก็ลำเลียงศพสามแม่ลูกมาถึงวัดถนนงามมูล
หนึ่งตะบนคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไป
ด้วยความโศกเศร้านะครับ คืนนี้ก็จะสวดพระอภิธรรมคืน
แรกนะครับหลวงพ่อบอกว่าจากเหตุสะเทือนใจในครั้งนี้เนี่ย
ทางหลวงพ่อเองแล้วก็ผู้ที่ทราบข่าวในพื้นที่ที่บ้านเนี่ย
ก็ต้องรวบรวมปัจจัยกันเป็นค่าน้ำมันรถค่าใช้จ่ายระหว่าง
เดินทางเพื่อลำเลียงศพสามแม่ลูกมาที่กำแพงเพชรผู้ใหญ่
บ้านหมู่หนึ่งในพื้นที่บอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายสานิทกับ
ผู้เสียชีวิตทั้งหมด ไม่ได้อาศัยที่หมู่บ้านแห่งนี้ แต่ว่า
พี่ชายเขาอยู่ที่นี่ ทีนี้พี่ชายเขาก็คงจะมีกันอยู่
เท่านี้ฮะเขาก็เลยรับศพมาดำเนินการให้เดี๋ยวก็คงจะต้อง
ช่วยเหลือกันต่อไปนะฮะสำหรับเรื่องศพของสามแม่ลูกนะ
คือเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนัก
งานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการคุณ
วัชรินโตเขาบอกว่าลูกชายคนโตของนายสานิทเนี่ยน้องเป็น
เด็กดีมากนะคะ ประวัติการเรียนก็ดี พฤติกรรมก็เรียบ ครับ
ร้อยแต่ว่าทางโรงเรียนเองก็ไม่ได้ทราบปัญหาภายในครอบครัว
บางทีเด็กเองก็อาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำเพราะก็ยังเก้าขวบ
เองใช่ไหมคะ เก้ากับสิบสามเองอะค่ะ เบื้องต้นทางโรงเรียนก็เลย เก้ากับสิบสาม
มีการขอรับเงินบริจาคช่วยเหลือเรื่องการทำศพนะคะ
เพราะทางโรงเรียนเองก็ไม่ได้มีเงินทุนมากพอในการดำเนิน
การ ช่วงเย็นที่ผ่านมาเห็นบอกว่ายอดเงินบริจาคเนี่ย ทะลุ
ล้านบาทไปแล้วนะคะ ทางโรงเรียนก็เลยขอปิดรับบริจาค แต่
ก็ยังมีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะพรุ่งนี้รวมยอด
ได้เท่าไหร่ทางสพก็จะดำเนินการเอาไปช่วยจัดงานศพ
ครบทุกบาททุกสตางค์ส่วนที่เหลือจากงานศพก็จะบริจาค
ให้กับโรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการและโรงพยาบาล
คลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคเข้ามาเนี่ยทางสพฐยืนยันว่าจะไม่ให้
เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเงินบริจาคส่วนนี้เลยค่ะ ก็คือจะจัดการศพให้เต็มที่ทั้งหมดทั้งสามศพ และที่เหลือก็คือจะบริจาคโรงพยาบาลทั้งหมด ครับ
คงมาจากเรื่องปัญหาหนี้สินแต่เรื่องที่ติดใจก็คือเรื่องที่
ญาตินายสานิทผู้ก่อเหตุทำไมถึงรับศพสามแม่ลูกไปกำแพงเพชร
มองว่าไม่เป็นธรรมกับครอบครัวทางฝั่งของ แม่แล้วก็เด็ก
ก็คือคุณวิพาพรกับลูกชายทั้งสองคน ลักษณะเหมือนชิงศพ ไปบำเพ็ญกุศล
โดยไม่แจ้งให้ญาติทางฝ่ายคุณวิพาพรเนี่ย ได้ทราบหรือไม่มาคุยกันก่อน
เนื่องจากทางฝ่ายหญิงเนี่ยคุณวิภาพรเนี่ย เขาก็มีญาติพี่น้องอยู่ที่กรุงเทพ
เขาก็อยากบำเพ็ญกุศลที่นี่เหมือนกัน
ลงแหมเพิ่งตายคืนเดียวก็ลงข่าวแล้วก็ดู
เราก็เลย ถามไป ยัง พี่ชายของนายสานิทนะนะ Masih banget nggak dia.
ที่เขาบอกเขามาจัดการเรื่องศพของน้องสะพ้ายกับหลานสองคนเนี่ย
พาไปที่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะที่ทางหมู่บ้านของเขาเนี่ยนะครับ
เขายืนยันว่า เขาได้ขออนุญาตแล้วก็คุยกับน้องสาวแท้
ของน้องสะพ้ายก็คือคุณวิพาพรแล้วนะฮะ
ซึ่งน้องสาวของวิพาพรเนี่ย
อนุญาตให้นำร่างของน้องสะพ้ายแล้วก็หลานสองคนรวมสามศพแม่ลูก
บำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกำแพงเพชรได้
ระหว่างที่คุยมีตำรวจกับเจ้าหน้าที่ของเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสมุทรปราการเนี่ย
เป็นพยานรับฟังด้วย ซึ่งระหว่างนั้นก็มีการติดต่อไปถึงครอบครัวของพ่อเลี้ยง
ของนางสาววิพาพรแล้วแต่ตอนนั้นทราบว่าอยู่ระหว่างการเดินทางมาจากบุรีรำ
ก็เลยไม่สามารถรอเพื่อจะตกลงอะไรกันได้เนื่องจากศพก็ต้องเคลื่อนย้าย
ก็เลยรีบลำเลียงศพกลับมาที่กำแพงเพชรแต่ยืนยันว่าขออนุญาตถูกต้อง
จากทางน้องสาวที่เป็นน้องแท้น้องทางสายเลือดของคุณวิภาพร

แต่อีกมุมหนึ่งก็คือนั่นแหละเตือนกันแค่ไหนขนาดไหนเนี่ย
แก๊งคอร์เซนเตอร์มันยังมีอยู่แล้วมันยังยังระบาดอยู่
คือต้องบอกว่ามันเอาจริงมันเหมือนไวรัสเลยอะค่ะ
ช่วงไหนภูมิตกช่วงไหนที่แบบว่าเราอยู่ในช่วงแบบโอ๊ยกำลังเครียดกำลังทุกข์
กู้เซ็นค้ำประกันอะไรอย่างนี้มันเปลี่ยนได้ไหม
ว่ามันมีอะไรที่จะสามารถแก้เรื่องนี้ได้หรือเปล่า
อันดับแรกก็ไม่เซ็นค้ำประกันให้ใครเนี่ยอันนี้อาจจะปลอดภัย